บ้านหลังหนึ่งค่ะที่จังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยเรียกว่าดงงูเห่า

แล้วก็หลานชายอายุแค่หนึ่งขวบหนึ่งเดือนถูกงูกัด

ส่งโรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นสัปดาห์

คือชาวบ้านก็เชื่อว่างูเยอะเหมือนกับงูเจ้าที่อาถรรพ์งูอะไรแบบนี้

คุณยายเลยให้ดูซากงูเหมือนงูลอกคราบอะ

แล้วยายบอกยายเนี่ยตีงูมาเป็นร้อยตัวแล้วนะ

แต่ก็ยังอยู่ที่นี่ใช่ไหม ยังอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วที่บ้านเนี่ยเหมือนกับเลี้ยงหมูเยอะมีเป็นคอกหมูอะ
แล้วพองูเหมือนแบบพอได้กลิ่นข้าวเลือดกลิ่นหมูอะไรแบบนี้
มันมามันมาเยอะ

ก็เลยถูกงูกัดเนี่ยค่ะน้องตีนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอ่างทองเป็นสัปดาห์เสียชีวิตเมื่อวาน
ครอบครัวรับศพของน้องไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีศาสนาที่วัดหน้าโคกอำเภอผักไห่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คุณยายของน้องตีเนี่ยคุณยายเสถียรเจริญสิริอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุคุณยายก็เลี้ยงหมูอยู่ข้างบ้านเป็นบ่อน้ำเก่าเช่าปลูกบ้าน
น้องตีกับหลานชายอีกคนนึง อยู่ในบ้าน คุณยายกำลังคลี่มุ้งกางให้หมูกว่าสามสิบตัวที่เลี้ยงเอาไว้ ครับ
จู่น้องตีส่งเสียงร้องดังขึ้นมา คุณยายบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงหลานร้องเนี่ยนึกว่าหลานหิวนม
ก็เลยให้หลานอีกคนไปชงนมให้แล้วก็อะไปลงเปรย์แต่ยังไม่หยุดร้องคุณยายก็เลยรีบไปดูค่ะ
สุดท้ายคุณยายบอกว่าลองดึงกางเกงที่หลานใส่อยู่ดึงขึ้นหลานใส่เกงขายาวนะ ดึงขึ้นดูมีรอยเขี้ยวที่ขาขวา
แล้วก็มีรอยช้ำคุณยายก็เลยบอกว่าโอ้โหหลานถูกงูฉกแน่
ก็เลยโทรศัพท์ไปเรียกลูกสาวที่ทำงานอยู่ที่อำเภอป่าโมกให้มารับ
พาไปโรงพยาบาลก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลอ่างทองนะคะ
สุดท้ายน้องตีเสียชีวิตคุณยายบอกว่าเสียใจมากค่ะ
เหมือนกับคุณยายรู้สึกผิดไงที่ปล่อยให้หลานไปวิ่งเล่นจนโดนงูฉกตายอะค่ะ โดนกัดนะ ที่มันร้อง เราร้องไม่หยุดเราก็ต้องออกจากมุ้งลงยังไม่เสร็จแล้วก็ตกใจโทรหาลูกสาว มาด่วนเลยให้กลับมาเอาลูกไปหาหมอ ว่าหมอจะทำเรื่องให้อีกร้อง อ้วก หลาน
พูดคำไหนก็ฟัง มันไม่ใช่เราคิดว่าหลานยังไม่ตาย บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านแบบเพิงชั้นเดียวอะค่ะคุณผู้ชมติดกับคอกหมูด้วยนะคะ
ด้านหน้าเนี่ยติดคลองชลประทานด้านข้างด้านหลังเป็นบ่อน้ำรอบ
รอบเป็นป่ารกโอ้โหมันเป็นเหมือนกับที่อยู่ของงูไง
สภาพรอบบ้านอะไรแบบนี้นะครับนางประหยัดเถียนหนูเป็นญาติที่บ้านอยู่ติดติดกันเนี่ยนะคะ
ก็ยอมรับว่าตรงนี้งูเห่าเยอะจริงเขาเรียกว่าเป็นแบบดงงูเห่าเลยอะ
ล่าสุดติดตะข่ายตายไปตัวนึง แล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่หมูออกลูกอะค่ะ ครับ
งูเห่ามันได้กลิ่นคาวเลือดหมูไง มันก็มากันเยอะที่คอกหมู
แล้วก็เลื้อยเข้าไปในบ้านอยู่บ่อยถูกฆ่าตายไปก็หลายตัวนะ
คุณยายของน้องตีที่เสียชีวิตนะคะฆ่างูตายไปเป็นร้อยตัวแล้วอะเพื่อนบ้านบอก
โอ้โหเคยถูกงูฉกด้วยอะแต่ตอนนั้นเนี่ยสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ไปกัดงู
มาช่วยก่อน อืม ใช่มาช่วยเอาไว้ได้ทัน ทางเพื่อนบ้านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีเรื่องของความเชื่อนะคะ
เพราะว่าเคยมีพ่อปู่ร่างทรงที่จังหวัดสระบุรีทักว่าโอ้โหที่ตรงนี้เหรอเจ้าที่แรงนะ
เจ้าที่เขาไม่อยากให้มาอยู่ ญาติญาติชาวบ้านแถวนี้ก็เลยเชื่อว่าเป็นแรงแค้นของเจ้าที่
ซึ่งเจ้าที่ตรงนี้คืองูเป็นงูเจ้าที่มาเอาชีวิตคืนหรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อค่ะ
มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันงูอะไรอะแต่ว่างูมันก็คืองูใช่ไหมไอ้ที่มันฆ่าน่ะมันกลัวกัดหมู
เอาสมวกเสียบอะสมอนเป็นคนเสียบนั่นแหละเนี่ยเขาก็ฆ่าด้วยกันสองคนอยู่ในเล้าหมูแหละ
มันดูหมอมันมันเพิ่งดูหมอว่าไอ้ตั๊กแม่ของไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่ตายเนี่ย
ว่ามันมันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายที่ก็ เตือนมาได้ตักระวัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะทางครอบครัวก็จะมีพิธีชาปนกิจศพน้องตีที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวอย่างนั้นคุยกันอีกทีดีกว่า
จะอยู่ต่อหรือจะย้ายออกไปดีเพราะว่างูมันเยอะจริง
ถ้าไม่ย้ายออกไปก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูหน่อยได้ไหม
แล้วงูที่มันเยอะเป็นเป็นงูเห่าด้วยไง
คือเรื่องนี้มันก็พูดยากนะ คือบางทีมันเป็นมันเป็นจุดที่รังงูอยู่
มันเป็นที่ของวัวใช่ คือตียังไงก็ไม่หมดหรอกนะ
อยู่ที่ว่าถ้าจะจำเป็นต้องอยู่จริงเนี่ย
ก็ต้องเสี่ยงกับความไม่ปลอดภัย ค่ะนะครับอันนี้น่ากลัวนะ